กรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับ

แล้วมีคนไทยอ้างตัวเป็นเจ้าของร้านครับมาที่ร้านเลย
แล้วมาไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกจากร้าน
ไลฟ์ไปด้วยอัดคลิปเอาไว้ด้วยแบบนี้ครับ

มึงเคยรู้เปล่าว่ากูชอบมึงขนาดไหน

กรุณาเชิญออกครับ โอ้ย

ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้คนอย่างนี้โอ้โห

ผมรับไม่ได้ครับ ผมรับไม่ได้ครับ

เวลาคุณจะพูดอะไร โอ้ยผมผมเกลียดคุณฝังใจมากคุณผมเกลียดคุณ
มาก ผมเกลียดผมมาก ไม่เป็นไรครับ มันจะไปที่คุณนะ

เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับถูกผู้ชายคนนี้ครับที่เจ้าตัว อัดคลิปเอาไว้ไลฟ์ไปด้วยก่อนหน้านั้นนะครับและอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ครับเข้าไปไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์ให้
ออกไปจากร้านบอกว่าร้านไม่ต้อนรับ เขาก็พูดชัดในคลิปบอกว่า เฉพาะคุณหญิงหมอพรทิพย์นะ คนอื่นไม่ได้หมายเหมารวมนะฮะ ขณะที่คุณหญิงหมอพรทิพย์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ย ค่ะ
เข้าไปที่ร้านแห่งนี้เพื่อจะไปกินอาหารครับ
หลังจากที่ร่วมทริปไปล่าแสงเหนือ
แต่ก็ถูกไล่ให้ออกจากร้านแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยโวยวายพูดใส่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
บอกคุณออกไปเลยคุณมันทุจริต
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณเราไม่ต้อนรับคุณ
แล้วก็บางช่วงมีขึ้นมึงขึ้นกูด้วยนะครับ
ฝั่งของคุณหญิงหมอพรทิพย์นั้นก็ไม่ได้ตอบโต้

หนึ่งในนั้นก็คือสสมาริกาจิรพันธ์วานิช
เป็นสสลบบุรีจากพรรคภูมิใจไทย

เดินมาแล้วก็มาถามว่าทำไมคะไล่ทำไมคะ
แล้วสักพักหนึ่งก็หยิบมือถือขึ้นมาเหมือนจะกดถ่ายคลิปเหมือนกัน
และเป็นจังหวะที่คุณหญิงหมอเองก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
จังหวะนั้น ผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าของร้าน
ก็ยืนยันบอกว่าไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับคุณหญิงหมอพรทิพย์คนเดียว
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่พอใจในสิ่งที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ทำทำให้ประเทศไทยเสียหาย
แล้วก็ยืนกรานว่านี่คือร้านของเขา
คุณหญิงหมอมีบางช่วงตอบกลับไปสั้นครับ
บอกว่าไม่เป็นไรเราไม่รับมันก็จะไปที่คุณนะ
ค่ะคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็จะดูค่อนข้างจะนิ่ง
ไม่ตอบโต้อะไรก็พูดประโยคเดียวเหมือนที่น้องคิงบอก
สีหน้าท่าทางนี่คือนิ่งเลยครับค่อนข้างจะสงบมากนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเกิดขึ้น เก้าโมงเช้าตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบเก้า กันยายนครับ
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะมาถึงที่ร้าน
เขามีการอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยระหว่างขับรถ
มิ้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูคลิปนี้นะฮะ

เขาพูดความในใจบอกโอ้โห แค้นมากเลย
คุณหญิงหมอพร ทิพย์ เนี่ยจริงๆ แล้วชื่น ชอบตั้งแต่ เด็กๆเลยนะสว ส สจะไทยมันเหี้ยขนาด นั้น
อ่านหนังสืออะไรต่างเคยชื่นชมชื่นชอบมากเลย
แต่ว่าพอมาเหตุการณ์ล่าสุดทางการเมืองเขาไม่พอใจอย่างมาก
เดี๋ยวไปถึงที่ร้านเนี่ยต้องจัดการ
บางช่วงในคลิปเนี่ยพูดจาในเชิงลักษณะคล้ายข่มขู่ว่าจะชนด้วยนะฮะ

วิดีโอไปด้วย เพราะกูกะเจอมึงปุ๊บกูขับรถชนเลยก็ได้เนาะ กูแบบแค้นมากกูกูเคยซื้อหนังสือมึงอ่านด้วยนะ กูซื้อหนังสือมึงอ่านนะ ตอนกูเป็นเด็กๆอะนะ กูชอบมึงมากเลยนะ แต่แบบพอแก่ตัวแล้วปัญญาปัญปัญปัญญาหัวสมองมันกลับเหรอฮะ อืมสองคลิปก็ต้องแยกเป็นสองเรื่องนะคะ

ถ้าเจอปุ๊บขับรถชนเลยก็ได้นะ

คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์
เพื่อนร่วมทริปรวมแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด คนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ

แท็กตามล่าแสงเหนือและบางภาพมันก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นด้วยเดี๋ยวว่ากัน
ค่ะ คุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ ล่าสุดยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการเดินทางกลับนะฮะ
โมงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยครับ
เป็นภาพนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมด้านหลังเป็นแสงเหนือ
หลายคนอยากจะไปดูกับตาตัวเองสักครั้งหนึ่ง
ลงภาพนี้เจอแล้วแสงเหนือแล้วมีข้อความบอกว่า
ในที่สุดก็ได้เห็นแสงเหนือด้วยตาเปล่า
วันเดินทางกลับแล้วมันมาแวบแป๊บเดียว
เรียกว่าตั้งกล้องไม่ทัน ขอบคุณน้องเย็นถ่ายภาพทัน ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ มิน่าเขาถึงเรียกว่าตามล่าแสงเหนือ
เดินทางไปหลายเมือง มาเห็นเอาคืนสุดท้ายที่ที่พักนี้เอง ติดแฮชแท็กเอาไว้เหมือนเดิมครับ ตลอดทริปนี้
เที่ยวกับหมอพรทิพย์เที่ยวไอซ์แลนด์ แก๊งสุมหัวอ๋อมีชื่อแก๊งด้วย และปิดท้ายด้วยแฮชแท็กตามล่าแสงเหนือครับ
คนเข้าไปคอมเมนต์ในรูปภาพนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นรูปภาพที่โพสต์หลังมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น จากคลิปที่มีการแชร์กันและพูดถึงกันเยอะ ค่ะ
มีคนหนึ่งครับเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าคุณหมอคะมาเบลเยี่ยมได้ไหมคะ
ร้านเล็กๆของหนูเนี่ยยินดีต้อนรับคุณหมอด้วยใจเลยค่ะ
หนูเห็นคลิปแล้วแทบอยากร้องไห้เลยค่ะ
หนูเป็นอีกหนึ่งเสียงที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยใจจริง
ถึงหนูจะมีไม่มากแต่หนูจะต้อนรับคุณหมอด้วยใจทั้งหมดที่หนูมีเลยค่ะ
คุณหญิงหมอมาตอบครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ตอบสั้นๆ ข้อความด้านล่างครับ
ขยายภาพเต็มจอได้เลยขอบคุณค่ะ ไม่รับมันมาทุกสิ่งที่ทำก็กลับเข้าตัวค่ะ
ก็ประโยคเดียวกันกับที่คุณหญิงหมอพูดในร้านเลย ไม่รับมามันก็เข้าตัวกลับเข้าไปที่คุณนะ
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันต้องขยายผลต่อ หลายประเด็นเนาะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะครับ
ทั้งประเด็นรูปภาพที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โพสต์เอาไว้แล้วลบทิ้งออกไป ครับ
แล้วคนที่เดินทางไปกับคุณหญิงหมอพรทิพย์เป็นสส ก็เป็นดราม่าเหมือนกัน ใช่ครับ
ไม่เข้าสภาเหรอไม่ทำงานเหรอแต่ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะย้อนดูข่าวเก่าว่ามันมีเหตุการณ์คล้ายกับเหตุการณ์นี้บ้างไหม
ที่มันตั้งต้นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการแบบเห็นต่างทางการเมือง
นำมาซึ่งการขับไล่หรืออะไรแบบนี้นะคะ มีค่ะ มีหลายเหตุการณ์
ทั้งในประเทศไทยทั้งในต่างประเทศ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเหตุการณ์ในต่างประเทศก่อน ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเลย
ซาร่าแซนเดอร์สค่ะเป็นโฆษกทำเนียบขาว
ถูกเจ้าของร้านอาหารที่เวอร์จีเนียสหรัฐอเมริกา
เชิญให้ออกจากร้านพูดง่ายก็ไล่ออกจากร้านนั่นแหละ
เพราะว่าเธอทำงานให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
คือช่วงนั้นเนี่ยชาวสหรัฐเขาก็เห็นต่างกัน
บางส่วนก็สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ ใช่ครับ
บางส่วนก็ไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วยกับหลายนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์
ทีนี้ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
เขาก็บอกว่าไม่ให้เข้าให้ออกจากร้านไปเลย

เรื่องของการจัดการกับผู้อพยพที่ชายแดนเม็กซิโก

ในประเทศไทยคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม
เราเคยเล่าข่าวไปแล้ว

หรือนางสาวลักษณะปันวิชัยคอลัมนิสต์และพิธีกรชื่อดัง
ไปขอทำรายการในร้านน้ำพริกนิตยาแถวแถวบางลำพู
คุณแขกคำพกากำลังแนะนำตัวกับเจ้าของร้าน

แต่ไม่ได้รุนแรงมากนะแต่ปฏิเสธแหละ

แล้วก็เนี่ยคือไม่ได้ติดต่อมาก่อน

พอรู้ว่าแหมความเห็นทางการเมืองต่างกัน

ลองดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งนะคะ
เขาไม่เคยมีโอกาสที่จะดูกัน
ขอดูรายการก่อน ที่หนูจะถ่ายออกไป วันนี้ ค่ะ ค่ะ

เพราะว่าป้าไม่รู้เพราะป้าไม่เคยมีโอกาส
ไลน์การเราติดต่อไลน์มาร่วมแน่

ก็เลยเป็นประเด็นเรื่องของความเห็นต่างทางการเมือง
ทีนี้ถามคุณผู้ชมดีกว่าส่งข้อความมาคุยกันหน่อย

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
อย่างกรณีของคุณแขกคำพกาเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุตอนที่เป็นข่าวดังเนี่ยนะคะก็มีสองฝ่ายเนาะ ใช่ครับ
มีทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคือบางฝ่ายก็มองว่า
แหมถ้าทางร้านไม่อยากจะให้ถ่ายทำในร้าน
ก็ปฏิเสธตั้งแต่แรกสินี่ทีมงานเข้ามาถึงร้านแล้ว
เขาก็เสียเวลานัดคงนัดคิวมีค่าใช้จ่ายทีมงานใช่ไหม

อีกมุมหนึ่งคนก็ให้กำลังใจทางร้านน้ำพริก
กลายเป็นคนไปช่วยอุดหนุนกันใหญ่เลย
ซื้อน้ำพริกกันเต็มเลยใช่ค่ะมันก็จะมีความคิดเห็นสองมุมแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมลองส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะคะ

อันนั้นคือย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนที่เขาอ้างตัวเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าไม่ต้อนรับสวคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยนะฮะ
เจ้าตัวเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นได้มีการโพสต์ด้วยนะฮะ
และก็ทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงมากในโลกออนไลน์ครับ
ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับแฮชแท็กหมอพรทิพย์
นอกจากนี้ยังมีแฮชแท็กเซฟหมอพรทิพย์อีกด้วยนะครับ
ในขณะที่ผู้ชายที่อ้างตัวเป็นเจ้าของร้านที่ไปไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกจากร้านอาหารที่ไอซ์แลนด์เนี่ย
ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้คอมเมนต์บอกเอาไว้เลยครับบอกว่า
ผมเป็นเจ้าของคลิปนี้เองครับ และไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับ
แต่สวเขาเว้นวรรคแล้วมีคำว่าขยะ

เราไม่เอาเข้าร้านนะครับ เจอที่ไหนช่วยกันขับไล่
ถูกปิดการมองเห็นชั่วคราวไปแล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านั้นมีคนไปสังเกตเห็นครับ ว่า โปรไฟล์ ใช่เลย ใช่ใช่
มีโลโก้สัญลักษณ์คล้ายๆกับพรรคก้าวไกลแต่ไม่ใช่นะฮะ แค่
คล้ายๆ ย้ำว่าไม่ใช่
ตอนนี้เข้าไปดูไม่ได้แล้ว

เผื่อว่าทางเจ้าตัวจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอะไรอย่างไรนะฮะ
เพราะว่าเราก็อยากจะฟังอีกมุมเหมือนกันว่า
เพราะอะไรถึงได้มีอารมณ์โกรธแค้นขนาดนั้น
ขณะที่โซเชียลครับวันนี้ในโลกออนไลน์ครับ

วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร

ออกมาตั้งคำถามว่าจะปิด เฟซบุ๊ก ทำไม
พอมีคนด่าพี่บ้างพี่รับไม่ได้หรือ

ต้องการติดต่อตำรวจที่ไอซแลนด์

ถือว่ามีพฤติกรรมอันตรายมาก

ตรวจสอบข้อมูลแล้วผู้ชายคนดังกล่าว
ที่อ้างตัวเป็นเจ้าของร้านจริงแล้วเนี่ย

สัดส่วนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

แล้วก็ยังมีอีเมลด้วยครับ

บอกว่าส่งอีเมลไปที่ต้นสังกัด

ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านซูชิแห่งนี้นะครับ

โพสต์วิดีโอหยาบคายและไม่เคารพต่อลูกค้า

มันทำให้หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะไปร้านอาหาร

ประเทศไอซ์แลนด์ เขายังบอกด้วยว่าจะขับรถชนเธอ

หนูหวังว่าคุณจะออกมาทำอะไรบางอย่างนะคะ

โพสต์ตั้งคำถามถึงพักก้าวไกล
สนับสนุนการกระทำแบบนี้หรือไม่อย่างไร
และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหญิงหมอพรทิพย์

และบอกได้ว่านี่ไม่ใช่วิถีทางประชาธิปไตย

มีทั้งคนที่ให้กำลังใจคุณหญิงหมอพรทิพย์

ในฝั่งของทางผู้ชายคนนี้เขาจะมีเหตุผลอย่างไร

ทีนี้ค่ะก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ

ทางสวหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาด้วยกันเนี่ย

แต่รวมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกมาพูดในลักษณะที่ว่า
ซึ่งควรจะเคารพความเห็นต่างทางการเมืองเคารพซึ่งกันและกัน

เรื่องนี้เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมคนที่สนับสนุน
หรือเป็นกลุ่มด้อมส้มจนขาดเหตุผลขาดความยั้งคิดหรือไม่
ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
เพราะคุณเป็นฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตย
แต่มาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
นี่คือสิ่งที่มันขัดมันแย้งกับหลักประชาธิปไตยนะ

มันก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีที่ไอซแลนด
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์ค่ะ
ประเทศบริหารประเทศเนี่ย แล้วไปเทียบ

สวอีกคนนึงนะคะคุณสมชายแสวงการ

บอกว่าตอนนี้กลุ่มไลน์สวก็ให้กำลังใจคุณหญิงหมอพรทิพย์กัน
มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความรุนแรง
มันเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเชื่อว่าเป็นความผิดทั้งที่ประเทศไอซแลนด

ก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณหญิงหมอพรทิพย์เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย

ฐานหมินประมาทและความผิดตามพรบคอมค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยผู้ชายที่ออกมาไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์
ก็เป็นเชฟซึ่งไม่ใช่เจ้าของร้านตัวจริง
เจ้าของร้านตัวจริงเป็นชาวต่างชาติ
แล้วทำไมถึงมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ

อาจารย์วัญชัยสอนสิริค่ะออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า
เป็นสิ่งที่คนไทยด้วยกันไม่ควรจะทำ
เพราะการเมืองเห็นต่างกันได้
กระทำแบบนี้มันโหดร้ายเกินไป
สิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนให้เห็นการฝังรากลึกของความขัดแย้ง
ในที่สุดสังคมที่มีความแตกแยกก็จะหวนกลับมา
คุณหญิงหมอพรทิพย์ทำตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูล
ก็มีสิทธิมีหน้าที่เหมือนกับพักการเมืองอีกหลายพัก
ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ก็คือหมออ้ำอิราวัตรอริกิจ
เป็นอดีตนักร้องชื่อดังและเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ข้อความก็เป็นธรรมนองที่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ชื่นชอบคุณหมอพรทิพย์

แต่พอมาเห็นคลิปที่คุณหมอพรทิพย์ถูกไล่
กลับรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ไม่น่าชื่นชม
โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์มันเป็นเส้นบาง
ระหว่างการแบนการละเมิดสิทธิ์ความเกลียด ชัง ความ แตกแยก ใช่เลยใช่ ใช่
เรื่องความเชื่อทางการเมืองส่งผลให้เกิดการแสดงออกแบบไร้อารยะ
ประเด็นนี้ร้อนแรงจริงนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ดังนั้นไปดูกันต่อครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
มีคนไปเชื่อมโยงแล้วก็ตั้งคำถามกับทางพักเก้าไกลด้วยนะครับ

คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐอดีตหัวหน้าพักก้าวไกลครับ
ให้ความเห็นกับเหตุการณ์ที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ต้องเผชิญที่ร้านอาหารที่ไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ
บอกว่าในฐานะนักการเมืองและในมุมมองส่วนตัว
อยากเชิญชวนทุกคนสร้างความอดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะ
และสร้างระบบพักการเมืองที่ตรงไปตรงมา
และมีการกำจัดความขัดแย้งเพราะวิธีการตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ได้ช่วยอะไร
คุณพิธาบอกด้วยนะครับว่าเข้าใจดีในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะ
เคยลงพื้นที่ก็เจอการแสดงออกของประชาชนที่คล้ายกัน

ผู้ที่ไล่อาจจะมีทั้งคนที่ชื่นชอบ ไม่ชื่นชอบ เกิดความอึดอัดไม่สบายใจ
ลองฟังคุณพิธาเล่าเพิ่มเติมนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของบุคคลผมก็คิดว่า ก็อย่างที่บอกครับความ
ความมืดไล่ความมืดไม่ได้ก็ต้องเป็นความสว่าง
นั้นก็อยากจะให้ช่วยกันสร้างสังคมที่ทั้งอดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะ
ตาต่อตา ฟันต่อฟันไม่ได้ช่วยอะไร

ความมืดไล่ความมืดไม่ได้ต้องใช้ความสว่างในการไล่ความมืดนะครับ

ช่วยกันสร้างสังคมที่มีความอดทนอดกลั้นและมีวุฒิภาวะกัน
ในขณะที่คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลครับ
กล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีคนไปไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์
แล้วก็ตั้งคำถามว่าจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับทางพรรคก้าวไกลหรือไม่อย่างไร
โดยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ
ก็เป็นด้อมของพรรคการเมืองได้อยู่แล้ว
ส่วนการแสดงความคิดเห็นนั้นก็เป็นสิทธิ์ไม่มีใครไปอยู่เบื้องหลัง
ในคลิปนั้นที่พูดจาลักษณะว่าจะขับรถชนคุณหญิงหมอเกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์
หากมีเหตุการณ์รุนแรงหรือว่าผิดกฎหมายเกิดขึ้นจริง
คนที่กระทำความผิดต้องรับผิดชอบทางกฎหมายในประเทศนั้น
เข้าใจว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเพราะไม่พอใจ
ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหญิงหมอพรทิพย์แสดงออกในเรื่องการโหวตเลือกนายก
ในช่วงที่ผ่านมา ในกรณีของคุณพิธาที่สภาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งเป็นปกติของนักการเมืองที่อาจจะต้องมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ
ทุกการกระทำของนักการเมืองก็ต้องมีผลของความรับผิดชอบต่อประชาชน

คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าขออย่าหยิบโยงมาเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล
นี่ก็เป็นคำอธิบายและคำชี้แจงล่าสุดนะฮะ
ว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับก้าวไกลเกี่ยวอะไรกับด้อมส้ม
ผู้ชายคนนี้ที่ไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์ที่ไอซแลนด์
เขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเขาสนับสนุนก้าวไกล

แต่หลายคนก็เลยมองว่าเขาไม่ชอบสว
เพราะสวไม่โหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากก้าวไกลอะไรแบบนี้
มันก็เลยแบบพยายามจะเชื่อมโยงกันไป
แต่คุณผู้ชมคะมันก็มีประเด็นดราม่าภาพที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ถ่าย
แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลแต่สุดท้ายคือลบไปครับ
แต่คนก็แคปเอาไว้ได้ทัน
แล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าได้เหรอ
อุ้ยทางไอซ์แลนด์เขาจะว่าเอาไหมเนี่ยเขาจะแบนคนไทยเลยไหมเนี่ย
นี่คือลาวามอสเขาห้ามไปเหยียบไปนอนไปนั่ง

หลายคนก็เลยแซวเอ๊ะแต่คุณหญิงหมอพรทิพย์ยกขาขึ้นไม่ได้เหยียบ

แต่หลังนี่คือทับไปเลยทั้งแผ่นหลังเลยนะครับ
คือคุณหญิงหมอพรทิพย์โพสต์ภาพภาพนี้ค่ะ
นอนถ่ายรูปบนทุ่งลาวามอสระหว่างไปเที่ยวที่ทุ่งลาวามอสแห่งไอซ์แลนด์นะคะ
แล้วก็ระบุว่าสิ่งมหัศจรรย์สวยงามทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์คือลาวามอส
บางคนเรียกลาวาฟิลด์ วันนี้แดดดีเลยได้ถ่ายรูปด้วย
มองเหมือนพรมกำมะหยี่นุ่มเป็นก้อน
ตามลักษณะของลาวาจากภูเขาไฟ
ภาพนี้คนวิจารณ์เยอะนะคะ
เพราะว่าคือมอสที่โตในทุ่งลาวาของไอซ์แลนด์ใช้เวลานานกว่าจะโต
เปราะบางมากต้องระวังมาก
ไอซ์แลนด์เขามีป้ายเตือนนะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเคารพระบบนิเวศของไอซ์แลนด์

เพราะถ้ามอสเหล่านี้เสียหาย
มันใช้เวลานานมากกว่ามอสเหล่านี้จะฟื้นตัว
แล้วทำไมคุณหญิงหมอพรทิพย์ถึงไปนอนอยู่บนมอสลาวาตรงนี้

เฟซบุ๊คของคุณมริกาจิรพันธ์วานิชสสลบบุรีพักภูมิใจไทย

โพสต์ภาพเมื่อสามวันก่อน

นอกจากภาพทุ่งลาวามอสแล้วยังมีรูปป้ายที่ระบุชื่อสถานที่
ทุ่งลาวาเอลทรอนแล้วก็มุมขวาล่างของป้ายระบุว่า

ตรงมุมสีเหลืองด้านขวาข้างล่างนั่นใช่ไหมฮะ

อันนี้ชื่อสถานที่แล้วก็โอ้นี่ไงพี่มิ้ว

ศาสตราจารย์ในแพทย์มานพพิทักษ์พากร
หัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์

บอกว่าผลจากข่าวแล้วก็มีแฮชแท็ก

ไม่ทำงานเหรอ ไม่ประชุมเหรอทำไมไปเที่ยวอย่างมีความสุขแบบนี้
เนี่ยทำไมไม่มาทำงานแต่เหมือนกับว่าทางสอสอที่ไปกับ
คุณหญิงหมอพรทิพย์คุณมริกาเขาชี้แจงนี่
เห็นบอกว่าลางานไป แล้วก็ใช้เงินส่วนตัวไปเที่ยว
ลางานตามระเบียบเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ย อืม ครับ อะ
เดี๋ยวรอดูว่าพอกลับมาแล้วคงจะต้องมีการไปสัมภาษณ์แล้วก็
ต้องชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะฮะหลังจากที่คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยนะครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเพจ เฟซบุ๊กก็มีการเปิดข้อมูลไลฟ์สไตล์ของคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วยนะฮะ
บอกว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่สวมใส่เนี่ยโอ้ราคาไม่เบาเลยนะ
ภาพที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ยืนจิบชาอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยนะฮะบอกว่ากล้องที่สะพายอยู่เนี่ยเป็นกล้องแคนนอนราคาแสนสี่หมื่นกว่าบาท
แล้วก็มีกระเป๋าราคา สองพันสี่ร้อย กว่าบาทด้วยนะฮะกางเกง Adidas ราคา สาม สามพัน กว่าบาท
แล้วก็ยังมีรองเท้าครับเป็นรองเท้า ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะ
แต่ละยี่ห้อนี่บางทีบางยี่ห้อผมก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะฮะ
รองเท้าเนี่ยเป็น sneaker แหละ แล้วก็มีกางเกง Adidas อันนี้โอเค
เสื้อกระเป๋ารวมแล้วเนี่ยเฉพาะชุดนี้ที่เขาเห็นนะ
เสื้อผ้าแล้วก็กล้องเนี่ยแสนห้าหมื่นหกพันกว่าบาทด้วยกัน
บางคนนี่ก็ไปส่องถึงตรงนั้นเลยนะฮะแพงที่กล้องนะสำหรับตรงนี้นะ ใช่แพงที่กล้อง
เสื้อผ้านี่ก็ ราคาโดย ทั่วๆไป ตามราคา แบรนด์อยู่แล้ว แหมราคากลางๆก็สองสาม พันใช่ค่ะ